นายโจ้เคยขอนักแสดงสาวชื่อดัง
อย่างเมพิชชนาธิ์แต่งงานคุณ
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์โลกสองใบ

แต่เมย์ไม่ได้ตกลงใจ
มันมีประเด็นโลกสองใบ
มีภาพของนายโจ้ไปปรากฏกับเจ้าของธุรกิจเต็นต์รถผู้หญิงคนหนึ่ง
ท้ายที่สุดนะฮะก็มาทราบว่าเจ้าของธุรกิจเต็นต์รถนั่นน่ะ

เป็นแฟนหรือว่าเป็นภรรยาของนายโจ้อยู่แล้ว
ทีนี้พอเมย์รู้เรื่องเมย์เขาก็ไม่เอาไง
ความรักของนายโจ้และเมย์ขาดสบั้น

ทางนายโจ้เองก็เคยตามง้อ
ตามขอคืนดีกับเมย์อยู่หลายครั้ง

คือเมย์เขาโพสต์ออกมาในช่วงนั้นนะ

บอกว่าเธออาจจะเป็นคนเลวในสายตาใครต่อใคร
แต่สำหรับฉันเธอจันจุดกว่าใครทุกคน
และทีนี้มันมีข้อความแชทหลุดออกมา
เมย์เป็นคนเอามาโพสต์เอง บอกว่านายโจ้เนี่ย ตามง้อขอคืนดี ใช่ค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าแคปแชทที่ทางคุณเมย์มีการโพสต์เนี่ยนะคะ
คือเธอโพสต์แล้วเธอก็บอกว่าไม่เคยต้องเสียใจอะไรแบบนี้
ข้อความในแชทคือเขียนว่า ว่าโจ้ไม่รวยจริงแน่จริงอย่ามายุ่งอันนี้อันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เมย์เนี่ยเอาข้อความที่โจ้เนี่ยเขียนมาง้อขอคืนดีเมย์

โจ้เนี่ยเขียนมาถึงเมย์บอกว่าถ้าว่าโจ้ว่าไม่รวยจริงเนี่ยแน่จริงก็เลิกยุ่งกับอีกคนก่อนสิ
นะครับเลิกยุ่งกับหมาด้วยแล้วก็ไม่ต้องเล่นหนังด้วย
แต่โจ้มีเงินอยู่กับคนคนหนึ่งซึ่งเป็นนอมินีมีอยู่สองร้อยสามสิบล้าน
โจ้ให้เมย์หมดเลยกล้าหรือเปล่าจะเอาเงินสดเนี่ยมากองตรงหน้าเมย์เลย
เออนะครับผมยอมนะฮะเอาเงินหมดตัวเนี่ยที่เป็นเงินเก็บผมทั้งหมด
ที่อยู่กับคนคนหนึ่งเนี่ยเอามาให้เมย์บ้านสองหลังรถทุกคัน
และที่เป็นเงินสดที่จ่ายเงินสดเนี่ยผมจะให้เมย์เลยกล้าหรือเปล่า
แต่ผมเนี่ยกล้าจริงนะในการที่ให้เมย์
แล้วก็บอกว่าผมเป็นตำรวจข้าราชการไม่ได้มีเงินในธนาคารเยอะ
ขี้เกียจโดนภาษีแต่ผมมีซุกไว้เยอะแน่แน่จริงหรือเปล่าคุณพิชชี่นี่ค่ะ

เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ที่เราตามข่าวกันมาก่อนหน้านี้
แต่ตอนนี้เรื่องเหล่านี้มันถูกขุดขึ้นมาอีกนะคุณ
คนในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้โหขุดคำพูดอะไรเหล่านี้
หรือว่าข้อความแชทของนายโจ้กับเมย์ออกมา
และมีคนไปถามหาว่าโจ้รวยมาจากไหน
มีเงินตั้ง สองร้อยสามร้อย ล้าน แล้วไปเก็บไว้กับนอมินี
เก็บไว้กับใครและได้เงินมาจากใคร

ทีนี้ฮะเมพิชชนาธิ์ก็ยังเคยออกมาแฉ ว่าถูกหนุ่มนิรนามสะกดรอยตาม
ขณะที่ไปพักผ่อนส่วนตัวที่หัวหิน
หลังจากสืบสาวราวเรื่องแล้วน่าตกใจมากฮะ
เมื่อคนที่ติดตามนั้นก็คือนายโจ้นั่นเอง
นะครับนายโจ้สั่งมานั่นเอง
ไปฟังเสียงช่วงที่เธอเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเอาไว้หน่อย
เสียงเก่าแล้วนะหลายปีแล้วนะ

เพราะว่า เขาถามอยู่กับใครแล้วก็อยู่กับแจ๊คอะไรอย่างนี้

เขาก็เหมือนแบบเสียงเขาดูเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เราอยู่กับแจ๊คเธอมีอะไรเหรออะไรอย่างนี้
ก็ ก็ขอคุยกับแจ๊คขอคุยกับเป้ยก็ให้คุยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนคนนึงที่โทรมาถามว่าเราอยู่ไหนแล้วก็บอกอะไรอย่างนี้
สิ่งที่เขาได้ทำเอาไว้ก็คือเขาไปแบบให้คนมาตามสแนปรูปเราเต็มไปหมดเลย
ส่งมาให้เราดูว่าเขาตามเราอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้
แล้วแล้วพอเราเห็นเราก็ตกกระใจ ตกใจแล้วเราก็โกรธมาก
เราก็เลยโทรกลับไปว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้
นี่เธอเอาแบบลูกน้องมาตามเราใช่ไหม
คนที่ถ่ายเซลฟี่คนนี้คือลูกน้องใช่ไหมเป็นตำรวจใช่ไหมอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าเขาก็หัวเราะค่ะเขาหัวเราะแบบกวนมาก
แล้วก็หัวเราะก็บอกบ้า ตำรวจจะไม่มาทำอะไรแบบนี้หรอก
นี่คือพนักงานโรงแรม ยอมรับว่าเมย์ก็กลัวเหมือนกัน
คือจากรูปที่ดูแล้วมันไม่ปกติอะ
นี่คือถ้าเมย์นี่เมย์ไปกับผู้จัดการที่เป็นเกย์
ถ้าไม่ไปกับผู้ชายจริงหรืออะไรอย่างนี้
เขาจะมายิงเมย์หรือเปล่าเมย์ก็กลัวถูกไหม
นี่เป็นเรื่องราวในอดีตระหว่างเมย์กับโจ้
ก็ล่าสุดทีมบันเทิง ได้คุยกับคุณเมย์ นะในวันนี้เลย
คุณเมย์บอกขอเถอะขอทีมข่าวทุกทีมทีมทุกช่องสื่อทุกช่อง

อย่าเอาภาพเมย์ที่ไปเกี่ยวข้องกับนายโจ้ไปใช้อีกเลย
เราก็เคารพเมย์แล้วกันนะฮะเราก็ไม่ขอใช้ไอ้แชทต่าง
ที่คุณเมย์เคยโพสต์ไว้แล้วตอนนี้คนในโลกโซเชียล
ขุดขึ้นมาเยอะเลยเอามาใช้แล้ว
คุณเมย์บอกว่าเธอก็ได้รับผลกระทบที่เสียหายเหมือนกัน
เพราะว่าโอ้ขาดสบั้นกับนายโจ้คนนี้ไปนานแล้วเหมือนกัน
ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึงตอนนี้ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว

ส่วนเรื่องของคดีก็เป็นเรื่องของคดีไป
คนหนึ่งจะทำกรรมทำอะไรไว้ก็แล้วแต่คนคนนั้นนะครับ

คดีนี้เป็นคดีใหญ่ที่สังคมจับตามองอยู่

นิ้วที่มันเน่านิ้วที่มันเสียจะถูกตัดไปยังไง
แล้วก็จะมีการ จัดการเกี่ยวกับระบบการสืบสวนสอบสวน
ไม่ให้มีการทรมานผู้ต้องหาได้อย่างไรในอนาคตต่อไปนะฮะ

จะมีความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ